สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะค่ะ
กลับมาเจอกันนะฮะหลังเคารพทงชาติวันนี้นะครับแน่นอน
ขอต้อนรับคนที่ถูกรางวัลกินแบ่งรัฐบาลสลากกินแบ่ง
ฐบาล งวดประจำวันนี้ เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเออ
แล้วก็เลขท้ายเลขเลขหน้าสามตัวได้แก่สองแปดเจ็ดกับสองสี่สอง
เลขท้ายสามตัวได้แก่ศูนย์ศูนย์สองกับห้าสี่สอง
เลขท้ายสองตัวหกหนึ่งนะฮะใกล้เคียงอะไรกันบ้าง
พี่มดได้ซื้อไหมคะ อ่าเมื่อวานเนี่ยพี่มดบอกให้โทรไปซื้ออะไรนะ พี่ไม่ได้ซื้อ
หนึ่งห้าเก้าไม่ถูกอะ เศร้าใจเหมือนกันเนอะ ฮะ
เศร้าใจเหมือนกันนะพี่ผัดเป็นไงคะ ถ้าเงียบเงี้ยไม่ต้อง
ถ้าถูกแล้วแหมไม่มีเงียบแล้วค่ะ ยินดีกับทุกคนที่ถูกด้วยแล้วกันนะ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนคำคำถามที่ว่าเวียสุกลวัฒน์จะแต่งงานหรือยัง
เลขเด็ดนะปรากฏว่าเวียก็บอกมันถึงเวลาแล้วล่ะ
ด้วยอายุอนามตอนนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องแต่งงาน
หลังจากมีข่าวหนักหน่วงเหลือเกินว่าเอาละจะต้องควงแฟนสาวนอกวงการเนี่ย
เข้าสู่ประตูวิวาเร็วนี้แหละ ล่าสุดครับเวียสุกลวัฒน์เปิดเผยแล้วว่า
ด้วยวัยอะแต่ด้วยวัยเนี่ยก็คือพร้อมแล้วล่ะพร้อมที่จะแต่งงานแล้ว
แล้วก็เคยวางแผนเรื่องแต่งงานมานานแล้วตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้ว
ก็คือวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมตั้งใจจัดเป็นงานปิดในครอบครัวครับ
แล้วก็มีอะไรคุยได้ทุกเรื่องยอมรับว่าตื่นเต้น
นะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็เหอะว่าที่สะพ้าย ถามว่าอยากมีลูกไหม

เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นทั้งสามีและคุณพ่อ
ไปฟังเสียงคุณเวียสุกลวัฒน์กันฮะ
มันปลื้มปริ่ม มันทำอะไรได้ได้อยู่ครับได้อยู่ มันรู้สึกว่า เออมันมันใช่แล้วแหละถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจัง ใน ในคนที่อยู่
ข้างเรารู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ วางแผนไว้นาน คือเราคุยกันตลอด

ก็ต้องแบบดูนะว่าแบบว่า
จริงเลิกแหละเลิกเลิกเลิกเป็นเลิก นั่นแหละ

เขาก็บอกว่าก็สักระยะหนึ่งหรือเปล่า
แต่ก็คือว่าเรื่องนี้ที่คนติดตามกันเนี่ย

ที่เขาถ่ายรูปกันมีแม่คุณเวีย

ใช่เราไปดูที่ตอนที่แองจี้เขาบอกฮะ
แองจี้ผู้มาก่อนการเหรอ

ไม่ต้องนักข่าวไม่ต้องไปตามอะ ฮะส่องกันหากันเนี่ยไม่ต้องนักสืบเลย แต่แม่เวีย ส่องกันอยู่นาน นี่
ที่สาวตลอดเหมือนกันเนาะ ใช่สวยด้วยแม่แม่คุณเวีย นะครับ อืม กลายเป็นประเด็นบนโลก
โซเชียลทันทีสำหรับโพสต์ล่าสุดบนไอจีของคุณแม่พลอยไพริน
ของแม่เวียเนี่ยนะฮะแล้วพร้อมกับแคปชั่น
ส่วนใหญ่แม่เขาอยู่เมืองนอกใช่ไหม ถูก แม่อยู่อเมริกา
เพียงแค่เปิดเผยช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวของเขา
แต่ยังเป็นการอวดโฉมแฟนสาวของเวียอืมนี่สาวผมสั้นที่ทุกคนตามหากันใช่ไหม

ความสนิทสนมกับหวานใจของลูกชายเป็นอย่างมากเลย
กอดเอวทุกรูปเลยนะ ถูกไม่ว่าจะเป็นภาพที่นั่งมองตา
ตั้งส่งยิ้มหวานภาพโอบเอวนะฮะ

งานนี้แฟนก็เข้ามากดไลค์กันอย่างล้นหลามเลยฮะ
แบบว่าไฟเขียวขนาดนี้ทุกอย่างอาจจะ
คุยถึงอนาคตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

คิดว่าน่าจะเป็นแบบเปิดตัวเสร็จแล้วก็น่าจะมีแบบว่า

แต่งงแต่งงานหรือเปล่าเพราะว่าพี่เวียก็อายุที่พอที่จะ
ออกเรือนออกรายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเคก็อาจจะเป็นไปได้ ใช่ก็ก็ถูกไหมก็ตอนนี้
ก็ละครละครงาน เขาก็ถามว่าครั้งนี้มันรักความรักเนี่ยสุขงอมหรือยัง
ด้วยวัยนะฮะเราคุยกันรู้เรื่องเราเข้ากันได้
เมื่อก่อนเราอาจคิดว่าต้องดูกันไปนาน
แต่พอถึงวัยเนี่ยช่วงเวลาเหมาะสมจึงโอเค
เจ้าสาวก็ตื่นเต้นส่วนงานอย่างที่บอกว่าเขาจะจัดงานแบบปิด ค่ะ
เรามีญาติแล้วก็เพื่อนไม่มากประกอบกับการระบาดของโควิดด้วยนะฮะ
ก็พยายามทำให้งานอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยที่สุด
เขาบอกเจ้าสาวโดนใจเราทุกอย่างแต่หลายอย่างคุยกันแล้วก็เข้าใจ
สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วเราก็อยู่ในวัยที่นิ่งขึ้น
เขาว่างั้นแล้วก็น่ารักทุกอย่างส่วนตัวเขาถามว่าคลั่งรักขนาดไหน
ก็ไม่ได้ขังรักแต่ตัวเองรู้สึกว่าทุกอย่างมาลงตัวแล้ว
เหมือนอะไรจะไปของมันเองเราก็ไม่คาดคิดนะฮะ

เนื่องจากว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปปุ๊บคนก็ไปเปิดวาร์ปคนก็ไป
ตามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรยังไงถึงก็บอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดา โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเขาบอกว่าตัวเจ้าสาวเองคงไม่ได้ชินหรอกเพราะหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง ดีกรีโปรไฟ
ตนก็อธิบายว่าอาจเจอเรื่องแบบนี้นะ

เราพยายามอธิบายแล้วก็ทำตัวปกติ
ส่วนแม่ก็ดูแฮปปี้แม่บอกนานแล้ว
อะไรนานแล้ว คะ อ๋อ นะแม่ รอมานานแล้ว
เขาบอกว่าพอกลับมาก็ได้เจอลูกสะพ้ายเลยอายุก็ขนาดนี้แล้วอยากมีลูกอยู่แล้ว
เขาบอกว่าได้ทั้งลูกชายลูกสาวเลยตอนนี้พร้อมเป็นทุกอย่างแล้ว
คือพร้อมทั้งเป็นสามีแล้วก็พร้อมทั้งเป็นพ่อคนแล้วล่ะ
ก็เนี่ยจากคำถามที่หลายคนถามเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเป็นพ่อคนแล้วนะ แปลว่า
แปลว่าแต่งไปนี่คือพี่เวียพร้อมที่จะแบบ เป็นพ่อเลยทำผลิต ลูกได้เลย ใช่ไหม เป็นพ่อแล้ว ฮะ ครับ

หมากก็ประกาศแต่งงานแล้วหมากเด็กกว่าเวียตั้งเท่าไหร่

เหมือนแบบหูแปลว่ามันต้องโดนมากจริง
สุดท้ายเขาเลิกลาใช่ไหม เขาก็บอกว่าที่นักข่าวไปรุมสัมภาษณ์ ค่ะ
บอกเขามีคบคบกันอยู่แล้ว เขาเคยสัมภาษณ์ตอนนั้นไง อ๋อเหรอ
ตอนที่แบบทุกคนไปลุมถามเขาอะ หลังจากที่มีข่าวเลิกลากับนางเอก
อะไรอย่างเงี้เขาก็ไปพยายามไปถามว่าอ้าวแล้วยังไงตอนนี้คุณเวียมีคนอื่นหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าเขาคุยกับคนอื่นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่เคยปิด
ถ้าสมมุติถามความรักมันก็ไม่ใช่แบบเพิ่งมาเจอเดือนสองเดือนไง อืม
ถ้าจะเอาจริงก็เป็นปีเนาะ ปี ถึงไม่รู้อืมปี อาจจะเป็นเพราะว่าเงียบมาก
เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าแบบฝ่ายหญิงเป็นใครอะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเขาแต่งงานแล้วมีลูกเลย
ลูกเขาต้องน่ารักมากนะ เพราะว่าตัวเวียเนี่ยเราว่าหล่อน่ารัก
น้องเวียนี่น่าเป็นพิมพ์นิยมนะเกาหลีนี่คืออยู่ในหนึ่งในชาร์ตที่คนเกาหลีอยากทำหน้าแบบนาง
อ๋อเหรอ เขาบอกเขารู้จักกันนานแล้วไม่ได้เพิ่งแบบมารู้จักกัน
อ๋อไม่ได้เพิ่งรู้จักกันอ๋องั้นก็แปลว่ารู้จักกัน
คือเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันมานานแล้วเลยรู้จักกันดี อืม
ก็อย่างที่บอกว่าคราวนี้เขาไม่ได้ปฏิเสธ
แล้วก็สรุปแล้วสิบเจ็ดก็อีกสิบหกวันเนี่ย คุณเวียก็จะแต่งงาน
วันดีนะเนี่ยแต่งกันเยอะนะสิบเจ็ดอะค่ะ ไอแอร์แอร์ด้วยใช่ไหม
แอร์ รู้สึกจะจัดงานที่เดียวกันอะ แอร์ พัน ธิลา แอร์อ๋อ แอร์ เอง
เหรอคะ สิบเจ็ดเพราะว่าเลิกดี
แสดงความยินดีกับ ทั้งสองคนเลย ขอแสดงความยินดีกับเนาะคุณเวียอย่างที่เรารู้ว่า เราก็ผูกพันกับเวียมาเยอะเนาะ
เล่นละครตั้งแต่เด็กจนวันนี้เป็นวันที่เขามีครอบครัวแล้วอะนะ
มาถึงวันนี้แล้วนะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาการเบรกกันสักครู่
เพราะเรายังมีห้าเบรกเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวกลับมากันฮะ
แน่นอนวันนี้ข่าวที่คนพูดถึงก็คือเจ็ตของพม่าเนี่ยแหละบินเข้าหน้า
ฟ้าของประเทศไทย ซึ่งถ้าเอาจริงๆมันก็เกิดความแตกตื่นของประชาชนพอสมควร ถูกต้องบินมาเหนือโรงเรียน
ซึ่งถ้าเอาจริงว่าระหว่างประเทศเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องใหญ่
มันเป็นพรมแดนมันคือเขาเรียกว่าอะไรอธิปไตยอะค่ะ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าไอ้ที่คือฮากันก็คือเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินรบของฝั่งเมียนมามันล้ำเข้ามาในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากบ้านเรา
แล้วมันบินเหนือแบบโรงเรียนนะคะเขาแตกตื่นกันหมดเลยทุกคนคือวิ่งไปหลบในหลุมหลบภัยลงลงโรงเรียนสั่งปิดหมดแล้วก็อพยพชาวบ้านนะคะลงหลุมหลบภัยเพราะไม่รู้ว่ามันจะกระเด็นมาเมื่อไหร่
เอาจริงตั้งแต่หกวันก่อนที่มีการสู้รบกันในเมียนมาร์เนี่ย
ลูกกระสงลูกกระสุนก็กระเด็นเข้าฝั่งเรามีเหมือนกันนะ

รถรถเลย ก็คือเขาเขายิงคนเนี่ยเหรอ บ้านโดน

เขาก็ยิงคนจากข้างบนฟ้าลงมาถูกต้องไหม

ถูกค่ะเพราะว่าจริงพรมแดนเราที่มันติดกันเนี่ยมันไม่ได้มีกำแพงสูงมากั้นไง
ว่าอันนี้คือบ้านฉันและอันนั้นคือบ้านเธอแล้ว

มันเป็นเออพรมแดนธรรมชาติค่ะคุณล้ำมานิดนึงมันก็กระเด็นเข้าพื้นที่บ้านเรา
แล้วตรงนั้นน่ะประชาชนอยู่กันเยอะแยะนะคะ

ตอนช่วงสายเนี่ยก็ยิงกันอีก
ยิงกันทิ้งระเบิดกันจนกระทั่งตกบ่ายคราวนี้ค่ะ
เขาบอกว่าทหารเมียนมาร์เนี่ยใช้ปืนระดมยิงใส่พื้นที่รอบฐานที่อยู่ฝั่งนู้นแหละ
แต่ว่ามันใกล้กับพรมแดนอำเภอพบพระจังหวัดตาก
เปิดปฏิบัติการทางอากาศมีเครื่องบินรบสองลำ

แล้วก็ยิงจรวดแล้วเขาบอกบินต่ำด้วย
เสียงระเบิดเนี่ยลั่นทั่วหมู่บ้านเลยนะคะ
โดยหลังจากที่เครื่องบินเมียนมาร์บินเลียบแนวชายแดนชายแดนมาเป็นวันที่สองอะค่ะ
อันนี้อันตรายเพราะมันคือการลุกล้ำน่านฟ้าประเทศไทย
และยิ่งเป็นภาวะสงครามของฝั่งเขาด้วย

และหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องรีบประกาศเสียงตามสายเลย
โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงสั่งปิดทำการเรียนการสอนมาสองวันแล้ว

เพราะไอ้จังหวะที่บินต่ำคือบินขึ้นไปอยู่ตรงหลังคาโรงเรียนแล้วอะค่ะ
เรื่องนี้แน่นอนมันเป็นเรื่องใหญ่นายกต้องจัดการ
ก็มีการประชุมกับทางฝั่งกองทัพแล้วก็ทางฝั่งทหารของเมียนมาร์
ทีนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคนเอาคำพูดของนายกอะ
มา คัดย่อแล้วก็มาแชร์กันเยอะทำนองว่าเขาแค่ตีวงเลี้ยว กว้าง เหมือน
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะเดี๋ยวพูดประโยคเต็มๆที่นายกพูดให้ฟังก่อน
ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายกด้วย เราไปฟังนายกก่อนไหมฮะเราไปฟังก่อน

บอกแบบนี้เขาบอกว่าทูตทหารเนี่ยมีการพูดคุยกันแล้ว
เขาขอโทษมาผมก็คุยแล้วนี่เป็นเรื่องที่มองดูอาจเป็นเรื่องใหญ่

ซึ่งวันนี้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ระหว่างไทยกับเมียนมาร์
เพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยหารือกัน
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราประเทศไทยเนี่ย
มีสมรรถนะพอเพียงที่จะป้องกันอธิปไตยของเราเอาไว้ได้
แต่ในวันหน้าก็ต้องดูนะ
ว่าเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอหรือเปล่าในอนาคต

และขอย้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
ปรากฏว่าคนเอามาตัดต่อยังไงคะ

นายกบอกเขาแค่ตีวงกว้างย้ำไม่ใช่เรื่องใหญ่

ถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องบินรบของประเทศอื่น
บินเข้ามาในน่านฟ้าไทยแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่

คือคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นแน่นอนเขาต้องอกสั่นขวัญแขวนอยู่แล้ว
เพราะระเบิดมันก็กระเด็นมาโดนหลายที่เหมือนกัน
จริงถามว่าการบินเข้าน่านฟ้าเป็นเรื่องใหญ่ไหม

นายกก็พูดว่าเออดูแล้วมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องใหญ่โต
แต่อยู่ที่ว่าเราจะขยายเรื่องใหญ่นั้น
ให้มันใหญ่กว่าเดิมจนเป็นเรื่องเป็นราวหนักหนาสาหัสขึ้นไหม

มีการพูดคุยกันแล้วแล้วฝั่งนู้นเขาขอโทษมาแล้ว
แสดงเจตนามาแล้วว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
มันเป็นการตีวงที่กว้างเกินไป

คือหมายถึงว่าณวันนี้ขอโทษแล้วคุยกันแล้ว

แต่ไม่ได้แปลว่าเราก็จะปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้อีก

อย่างน้อยเขาขอโทษมาก็ต้องมีการคุยกันอย่างเด็ดขาดว่า

เพราะว่าความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้อง

คือมันอันตรายแล้วจริงแล้วอาจจะต้องมีการ

คุณจะลบกันก็เรื่องของคุณเนาะ
เป็นปัญหาภายในประเทศแต่
ประเด็นคือไอ้ลูกกระสุนระเบิดอะไรที่มันกระเด็นเข้ามา
ต้องอย่าเกิดขึ้นอีกเพราะเกิดขึ้นตลอดเวลา

แล้วเกิดขึ้นแล้วก็รับผิดชอบยังไงด้วย
ใช่ชาวบ้านรถโดนเห็นไหมคะ คือขอโทษขอโทษนะดีค่ะ
แต่ขอโทษอย่างเดียวแล้วทำซ้ำไม่ได้

อาจจะต้องมีการคุยและกำชับกันให้มันแบบ
เป็นมั่นเป็นเหมาะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยมีข้อตกลง

นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร

ถึงขั้นที่ว่าจะต้องมีแบบหลุมหลบภัย

เออ ไฟเตรียมทยอยขึ้นทุกอย่างกำลังจะขึ้น
แต่วันเดอร์สมายลดราคา ดับเบิลยู แอล Smile ไปซื้อกันเอาเองแล้วกันนะฮะพักกันสักครู่
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
เอาละฮะวันนี้แน่นอนเราเตรียมตัวปรับตัวเองสักนิดนึง ค่ะ
ทุกอย่างจะไม่มีอะไรถูกอีกแล้วในโลกนี้ ต้องบริหารจัดการ เงินดีๆต้อง ประหยัด
แต่มันเป็นทั้งทั้งโลกนะวันนี้น้ำมันเองเนี่ย
มันไปไกลแบบว่า ถึงเวลาที่แบบว่าเราจะต้อง ประหยัด
อย่างก๊าซหุงต้มมันจะประหยัดยังไงอะ แต่เราก็ยังดีนะ
อาหารยังไม่ขาด ใช่ค่ะ ถูกจริงหลายหลายประเทศอาหารขาด
อย่างหนึ่งเครื่องอุปโภคบริโภคของเราเนี่ยมันขึ้นราคาหมดเลย
จะมีการปรับขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งบาท
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ราคาขายปลีกก๊าซหุงต้มขนาดถังเนี่ยสิบห้ากิโลกรัมเนี่ย
ก็คือถังทั่วไปที่เราใช้กันก็จะขึ้นอีกสิบห้าบาท
ก็อยู่ที่ราคาสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทต่อถัง
คุณไปบวกรบคูณหารกันเอาเองว่าเมื่อปีที่แล้วคุณซื้อเท่าไหร่
ปีนี้ผ่านไปครึ่งปีแล้วคุณซื้อเท่าไหร่

เนาะน่าจะที่สาม น่าจะประมาณครั้งที่สาม

ก็ต้องดูคณะกรรมการนโยบายพลังงาน

เขาบอกว่ามันจะเป็นการปรับขึ้นแบบขั้นบันได
จะค่อยปรับขึ้นไปเรื่อยแต่ถามว่าตกใจไหมตกใจ
ในที่สุดแล้ววันนี้เราจ่ายค่าไฟตกใจแน่นอน
ขณะเดียวกัน อธิบดีกรมการค้าภายในครับคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าได้ประชุมกับห้างค้าส่งขาปีกเนี่ยร้านสะดวกซื้อ
จากการติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าพบว่า
ภายหลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
ประชาชนเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะขึ้นสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
โดยในแหล่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะแล้ว
เราจะเห็นตามค่ายมวย ตอนนี้ค่ายมวยที่พี่บอกกำลังกาย ค่ะ
เต็มไปหมดแล้วดีใจก็เศรษฐกิจมันก็ฟื้นฟื้นขึ้นมาหน่อยแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการนักท่องเที่ยวที่พักอาศัยอยู่
ถ้าสมมุติเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเชื่อไหมว่ามีการจับจ่ายใช้สอยสูงขึ้นถึง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้อง ดีจัง
แต่ก็โรคระบาดก็ยังมีอยู่นะฮะ สำหรับสถานการณ์ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ยังมีอยู่
ต้องยอมรับของที่จำเป็นต่อการครองชีพหรือสิ่งที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ห้างวันนี้เขายืนยันเขารับปากแล้วนะฮะ
ว่าจะไม่มีปรับขึ้นราคาในช่วงนี้ ทุกคนพร้อมจะให้ความยินดี
ให้กับกรมการค้าภายในเลยล่ะนะให้เพราะอีกอย่างหนึ่งกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
เขาจะจัดโปรโมชั่นอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ปุ๊บก็ดูกระทรวงพาณิชย์ก็จะช่วยประชาชนยังไง
เขาบอกจะมีการจัดโปรโมชั่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน
รวมถึงได้ขอความร่วมมือให้ปิดป้ายแสดงราคาอย่างชัดเจน
ส่วนกรณีของข้าวสารบรรจุถุงเนี่ยที่มีกระแสว่าเอาละชาวนาจริงแล้วชาวนาไม่ได้รวยเนาะ
พ่อค้าคนกลางรวยเจ้าของข้าวสารรวยขึ้นราคากันแบบเต็มที่เนี่ย
เขาบอกว่าไอ้กระแสข่าวที่จะมีการปรับราคาข้าวสารขึ้นนั้นนะฮะ
กรมได้ประชุมกับสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยทุกฝ่ายยืนยันว่า
จะไม่ปรับขึ้นราคาในตอนนี้
เขาบอกจะมี โทษตามมาตรายี่สิบเก้าแห่งพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
กรณีที่ไม่ติดป้ายแสดงราคาคุณก็มีโทษจำคุกนะฮะ ปรับสูงสุดหนึ่งหมื่นบาท
หากพบเห็นพฤติกรรมดังกล่าวสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายในหนึ่งห้า
คือวันนี้เราจะเห็นเนี่ยบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเองมันก็ไม่ได้ราคาเดิมแล้วอะ
ใช่หรือถ้าราคาเดิมปริมาณก็ไม่เท่าเดิม

ยังมียังมีแต่ว่าบางส่วนใหญ่จะสตาร์ทอยู่ที่ยี่สิบถ้าเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
สตาร์ทที่ ยี่สิบ แล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ไปที่ ห้าสิบ
ซึ่งวันนี้เอาจริงนะ

วันนี้ถกกันเนี่ยเมื่อก่อนเรากินข้าวไข่เจียวกันจานเท่าไหร่

บาทนี่ไข่ไข่เจียวหมูสับ ถูกต้องป่ะ หรูแล้วนะ แต่สามสิบก็มีนะถ้าเป็นหน้าเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
อะแล้วแต่ไข่ถูกไข่แพง แต่ปรากฏว่าวันนี้คนเขาพูดถึงว่า
ข้าวไข่เจียวถ้าสมมุติบอกจานละห้าสิบห้าบาทล่ะ
อืมก็รู้สึกนะ ถ้าเป็นไข่เจียวปูไข่เจียวกุ้งเข้าใจ
ไม่ไข่เจียวธรรมดาเนี่ย ธรรมดาไข่เปล่าเหรอคะ
ไข่เปล่าเนี่ยแหละ ซึ่งเขาก็บอกว่าดูดิ ช็อกนะ
ไม่มีหมูสับด้วยเหรอ ช็อกนะ อะแพงแล้ว เนี่ย แต่คุณฟังพ่อค้าแม่ค้าเขาบ้างก็ดีนะฮะ
ลองฟังดูนะคนที่เขาทำมาหากินเนี่ย
เขาอธิบายหมดเลยว่าทำไมของเขาต้องห้าสิบห้าบาท
จริงแล้วคำนวณต้นทุนถึงขนาดนี้เลยเหรอทำให้หลายคนมองว่า
ต้นทุนดังกล่าวเนี่ยคือต้นทุนแฝงหรือเปล่า
คุณดูนะฮะเขาบอกว่าการที่เขาจะขายข้าวไข่เจียวจานหนึ่งเนี่ย
เขามีค่าอะไรบ้าง ค่าเช่าที่ ค่ะ
โอ้โห ค่าเช่าที่ ก็จริงอะ
ค่าถุงถุงใส่ไข่ถุงใส่ข้าวอะทุกอย่างมันไม่ได้มาฟรีอะ
ทุกอย่างคือต้นทุนทั้งหมดลูกค้าจะคิดว่าต้นทุนมีแค่ค่าข้าวกับค่าไข่ไม่ได้
ซึ่งข้อความดังกล่าวเนี่ยอธิบายเขาอธิบายชัดเจนแล้วว่าอย่าเพิ่งด่าเขานะ
ฟังเขาสักนิดหนึ่งต้นทุนข้าวไข่เจียวหนึ่งจานเนี่ยต้นทุนมีแค่ค่าข้าวกับค่าไข่เนี่ยไม่ได้
ซึ่งข้อความในภาพเนี่ยอธิบายที่เห็นชัดเจนว่าต้นทุนข้าวไข่เจียวหนึ่งจานเนี่ยนะครับ
ตอนนี้มันไม่ใช่จะแบบว่าเออขายข้าวไข่เจียวได้แบบว่าแล้วเงินเข้าบ้านเราหมดไม่ใช่
มันต้องไปแบ่งให้แอปพลิเคชันด้วย เขาบอกงี้เลยคุณดูมันมีสารพัดฮะ มีกระจายนะ
ค่าน้ำมันน้ำมันเองก่อแพงค่าก๊าซก่อขึ้นค่าเช่าที่ก็มีวัตถุดิบรวมไปถึงฝีมือ
นะจริงแล้วเขาบอกเฮ้ยก็น่าวิเคราะห์
เฟซบุ๊กลองวิเคราะห์ดูเนี่ยเขาได้แชร์ภาพดังกล่าวแล้วก็แสดงความคิดเห็นว่า
มันมีค่าสารพัดที่ไม่ได้พูดดูผ่านผ่านมันก็เวอร์เนอะ
แต่ว่าต้นทุนมันแพงอะไรอย่างนี้เหรอเคยเห็นข้าวไข่เจียวที่ขายกันร้อยบาทก็มีมาแล้ว
ป่ะข้าวไข่เจียวจานละร้อยก็มีอะไรทำให้ราคานั้นได้
มันมีหลายองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง วัตถุดิบ สถานที่นะ จ้ะ
ค่าเชฟอะค่าค่า ถูกไม่ใช่ สตอรี่เขาน่ะนะ ฝีมือค่ะ
ก็บอกอะก็แล้วแต่ค่าแบบเราอยู่กันมานานหรือยังถูกต้องป่ะ
หรือผู้ตั้งราคากำหนดราคาได้เป็นปกติของสินค้า
มีไหมมีนะ แต่ ปรากฏว่า มัน จะมีคน กินหรือเปล่า มี ก็อย่างเวลา ไป กิน มี
ใช่อย่างพวกเวลาไปกิน chef's table หรือไปกินเชฟดัง
กอร์ดอนแรมซี่ที่ไปอังกฤษโอ้โหเป็นแสนนะคะ

เหมือนกับค่าเนื้อสมมุติเราพูดถึงไข่เจียว

เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันอยู่ที่ความสมัครใจ
แต่อันนี้เขาก็บอกว่ามองได้สองด้านนะ
อันนี้เราก็ต้องเห็นใจพ่อเห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะ

เขาถึงเอามาให้ดูว่าค่าต้นทุนของเขาอะ

แต่ขนาดเดียวกันพวกเราเป็นผู้บริโภคเนี่ย
เรารู้สึกว่าไอ้ความเคยชินเราเคยกินข้าวไข่เจียวยี่สิบสามสิบบาท

คนกินจะได้รู้ว่าเออเขามีต้นทุนนะ
เนี่ยค่าไฟหุงข้าวเห็นไหมฮะ
ค่าน้ำหุงข้าวทุกอย่างคือมันจะต้องจ่ายหมดเลย
ขายข้าวหลามขายฮอหมกขายข้าว

สองทุกอย่างมันจะเข้าระบบภาษีหมดเลย

พูดถึงเรื่องกินแล้วแถมอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันเนาะ

ตุ๊กแกจริงมันไม่ใช่เป็นของใหม่นะ

แต่รู้ว่าเขาเอาไปตุ๋นยาเมื่อก่อนเนี้ย

เมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องชาวอีสานหาตุ๊กแก่ยักษ์ไปขาย

ดีมากเมื่อก่อนไต้หวันอะไรอย่างนี้เขามาหาซื้อทุก

แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ต้องออกมาเตือนกันแล้วนะคะ

สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัยนะคะ
อธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข

คือเขาไม่ได้ถูกเลี้ยงให้มาเป็นอาหาร

การที่เราเลี้ยงเข้ามาเรารู้ว่าที่มาที่ไป
เขาปลอดภัยหรือ ก่อนจะออกมาขายเนี่ย อ่า

การผ่านเขาเรียกอนามัยต่าง

มากินแบบนี้เขาบอกว่ามันมีความเสี่ยงมาก

ตัวมันเองเนี่ยยังเป็นภาหะบางอย่างด้วย

และที่สำคัญที่สุดบางคนนะจ้างเด็ก
อย่างเงี้ยเขาบอกว่ากลัวตรงที่ว่า
มันกัดคือฟันมันคมมาก

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยออกมาแนะนำว่า
ให้บริโภคเนื้อสัตว์เช่น
กุ้งหมูปลาที่เรากินกันอยู่เนี่ยนะคะ

บอกเลยว่าอันตรายมากนะคะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ได้เลี
เพื่อการกินก็คือมันมันไม่ผ่านอะไม่ผ่านความ ปลอดภัยในสุขภาพอนามัยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กแกที่อยู่ตามอืม

คือบอกเลยว่าไม่สะอาดนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าปรุงไม่สุกพอเนี่ย
ก็จะเสี่ยงต่อการรับเชื้อโรคต่างๆ

บางทีมีโรคผิวหนังบางอย่างด้วยอย่างนี้ค่ะ

รณรงค์ว่าอย่ากินน้องเลย

หนูกลัวเหรอ เออ หนูไม่ชอบหนู

หนูเคยไม่กินข้าวเพราะว่าในร้านอาหารแบบ
เป็นอาหารแบบเป็นกระโจมกระโจมอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่บ้านบอกว่าเดี๋ยวไปนั่งรอในรถนะ กลัว
มันมันจินตนาการตอนมันวิ่งลงมาหาเราอะค่ะ

เคยถ่ายละครอะในป่าแบบ
แล้วพอปิดปุ๊บมันอยู่หลังประตู หนู บ้า

อธิษฐานจิต

ฉันเอาตุ๊กแกล่อมเกือบตกเขาตาย
พี่มด จริงๆคือพี่มดอำมหิตกว่าพี่หนุ่มแล้วนะตอนเนี้ย ก็จากจากเรื่องเล่าเมื่อกี้นะอำมหิตแล้ว ฉันเป็นคนไม่กลัว จริงเหรอ
ก่อนแต่เป็นสิบปีอู้เดี๋ยวนี้ก็เป็นพิธีกรขนาดนั้นฉันคงไม่กล้าเอาตุ๊กแกไปโยนใส่เขาหรอกนึกออกปะล่ะ
พวกเรากลัวนะแต่ว่าตัดภาพไปที่ช่างไฟ ช่างกล้องนางกิน
ยังเหลืออีกสามเบรกเหรอลูกเอาละเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อครับ ค่ะ
คุณผู้ชม ค่ะ น่ารักมาก หล่อ ขอต้อนรับ โฆษณาใหม่อยู่ด้านหน้าเรา นี่คุณหนุ่มกรรชัยเซรั่มโฮน ฮะ เนี่ย พี่หนุ่มพี่หนุ่มมาแล้ว
นี่มาแล้วโฆษณาตัวใหม่ของเราวันนี้เป็นคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ยแหละเดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวเบรกหน้าเป็นฉันเบรกนี้ให้เขา
เซรั่ม สลับเอาเมื่อกี้เบรกที่แล้วเป็นฉันเบรกที่สามเป็นกัญชัยเบรกที่สี่มดดำเบรกที่ห้ากัญชัยสลับกันอย่างนี้แหละ ทุกเบรก

เนาะ ไปที่โป๊ปกับเบลล่าหน่อย ค่ะ ยังไง
ก็หลายคนลุ้นนะเอาจริงๆเป็นคู่จิ้นจิ้นไปจิ้นมาหลายคนลุ้นให้เป็นคู่แท้

แล้วก็ทีนี้มันจะมีข่าวบางช่วงที่เห็นทั้งคู่เนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันโดยเฉพาะล่าสุดที่เห็นว่าไปอยุธยา
ก็เลยแบบว่า จิ้นกันเข้าไปอีกว่าเป็นไปได้ไหมเขาอาจจะแบบว่าเป็นคู่แท้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ซึ่งอ่าเขาก็ไปถามน้องโป๊ปน้องโป๊ปก็บอกแบบนี้เลยค่ะว่าไม่ได้ไปอยุธยากับเบลล่านานแล้วนะคะก็ไปถ่ายนะไม่มีอะไรค่ะ
รู้จักน้องมาหกเจ็ดปีความรู้สึกที่มีให้น้องคือพี่กับน้องเท่านั้นค่ะ
อันนี้คือหนังใช่ไหม

ซึ่งเขาบอกจะเป็นการย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่คุณหนุ่มเล่าเมื่อวานเนี่ยจะไปอยู่ในช่วงของกรุงต้นรัตนโกสินทร์
อุ้ยเธอฟอร์มยักษ์นะ
ฟอร์มยักษ์เลยฮะแล้วคุณไอ้กิ๊กสุวัชนีเห็นไหม

เนี่ยสวจนีใส่แว่นดำ

สนุกแน่ไม่ต้องหลับต้องนอนอีกแล้วดู

ภาพยนตร์ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้

อันนี้คือเป็นหนังเป็นละภาคสอง

อุตส่าห์แบบซื้อแล้ววิ่งซื้อแทบตายอะไรอย่างนี้
แล้วก็เป็นอัมพาตครึ่งซีกที่ฝั่งขวาหน้าฝั่งขวา
ที่อัพไอจีว่าเขากระพริบตาไม่ได้ค่ะ
แล้วเขาหายจากโลกออนไลน์ไปเลยเดือนนึง
ล่าสุดเพิ่งอัพภาพอันนี้คือตอนที่เขาแจ้งข่าวแฟนว่าเนี่ยเห็นไหม
เขาเป็นอมภาษณ์หน้าฝั่งซี่ขวาคือเขาไม่สามารถควบคุมมันได้
เขากระพริบตาปกติข้างซ้ายแต่ข้างขวาทำไม่ได้
เป็นครั้งแรกคือจริงจะบอกว่าดีขึ้นไหม
ก็คือภาพที่เห็นก็เป็นภาพนี้ค่ะ

สตินก็เองก็ยังไม่ได้ออกมาอัปเดตอาการเท่าไหร่
เขาบอกว่าตอนนี้ก็คือเข้ารับการรักษาอย่างจริงจังแล้วค่ะ
คือต้องบอกว่านี่เป็นภาพแรกที่สื่อได้เห็นจัสตินหลังจากที่เขาออกมาประกาศว่าเขาป่วย
เป็นไวรัสแทรกซ้อนจากโรคงูสวัสดิ์อีกที
ซึ่งกลุ่มอาการนี้ก็คือ ทำให้เกิดอาการอัมพาตครึ่งซีกที่ใบหน้า
แต่ที่น่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะน่าตกใจแล้วน่าเป็นห่วงมากกว่านั้นคือ
มันสูญเสียการได้ยินในหู แล้วสำหรับคนที่เป็นนักร้อง อุ้ย ร้อง
ขอให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วกันเนาะ
ตอนนี้ก็คือคอนเสิร์ตก็คือต้องเบรกไปก่อน
แต่เชื่อว่าแฟนเข้าใจ
เพราะว่ามันเวอร์ทัวร์หลายประเทศเหมือนกัน
ค่ะ ก็คิดว่าคงไม่ถึงขั้นยกเลิกถาวรหรอก

คือมันหายแหละโรคนี้แต่รอแบบให้เวลามัน
เมื่อก่อนไงพลอยเชอร์มานเคย

อีกคนนึงใครนะน้องผู้ชายอะ ใช่

พี่เอเนี่ยตอนที่พี่เอไม่สบาย

แล้วก็ใช้วิธีการแบบว่าทุกอย่างอะ
แต่ของของตอนคุณพลอยเป็นเหมือนเขาหายไวอยู่เหมือนกันนะ

แต่พี่เอไปพักอยู่ที่เชียงใหม่เลยตอนนั้น
เกือบปีไปไปที่นางแบบไปใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่เลยอะ

เขาก็เข้ารับการรักษาคือทำทุกวิถีทางเหมือนกันนะคะ

เพราะว่ามันก็ส่งผลต่ออาชีพเขาด้วยเนาะ
สิ่งที่เขารักในชีวิตที่เขาต้องการจะทำ

เป็นตำนานว่า เฮ้ยมัน่ หมดแบบ ใช
ในเวลาอันสั้นแบบรวดเร็วแบบ

ถ้ามันมีอะไรจริงมินว่าทางต้นสังกัดหรือว่า

เดี๋ยวช่วงหน้าได้เจอพี่มดดำใช่ไหมคะเบรก

ลูกสาวน้องเฟรยานะคะอุ้ยโตวันโตคืนน่ารักมาก
ปัจจุบันนี้มีแนวโน้มว่าจะเหมือนคุณพ่อแล้วนะ

แล้วลูกก็ตอบโต้สุดชีวิตดูคุณผู้ชมดูนะ
ครึ่งอะเนาะน่ารักเนาะ ใช่ อืมแล้วดูแบบเป็นเด็ก
อารมณ์ดีอะ ตาแป๋วใช่ดูสิ ดูดิ น่ารักเนาะ เออ
เหมือนเขี้ยว โอ้ใหญ่ ฟังเสียงตัวเอง
นะ เออน่ารัก คุยเก่ง
สวัสดีค่ะ
เอ็นดูอะ น่ารักเนอะน่ารักมาก นะ
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้แหละค่ะ
แฟนก็เข้าไปกดไลค์กันแบบกดไลค์ให้รัวๆเลยนะคะ

ลูกพ่อบอยนะ ดูไปดูมาก็น่าคล้ายมากนะ น่ารัก

ตอนแรกดูเป็นฝรั่งตอนนี้เอดูตาเขาใสเหมือนพ่อเลยนะ

อีกภาพหนึ่งค่ะที่บอกว่ากดไลค์รัวเหมือนกัน
ต้องบอกว่าเป็นภาพที่หลังไม่ค่อยจะได้เห็นกัน

คุณคิมเบอร์รี่กับยาย่านะคะ
เขาก็ถ่ายภาพร่วมกันเขาบอกว่าหูภาพ
เนี่ยน่ารักสดใสวัยใสมาก
ปลุกไปวิ่งแต่เช้าแคปชั่นที่ไม่เกี่ยวกับภาพนะคะ

คนเข้ามาให้คำนิยามกับสองคนนี้

เป็นแก๊งเพื่อนซีที่นานทีจะแบบได้เห็นรูป
คู่กันแบบเต็มจัดเต็มแบบนี้ค่ะ

แต่จริงก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นภาพที่เขาไปเที่ยวกันเนาะ

ใช่ตอนที่คุณหมากไปขอคุณคิมอะ
น่ารักแต่ว่าอันนี้มันเป็นโมเมนต์น่ารักไง

งุงงี้งุงงี้ใช่ไหม เออเป็นความน่ารักอะ ตายแล้วคิมเบอร์รี่ก็จะแต่งงานแล้วเนาะ เพราะฉันเวียไม่เร็วอะนะ เพราะว่าเอาจริง เวียมา ใช่ใช่ใช่พี่มด เออก็ ก็ไม่เร็วนะ
หมากตั้งกี่ปีอะเป็นสิบอะ ไม่แต่มันอยู่ที่ว่าเขาได้
เห็นณเดชน์ตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นผู้จัดการคนเดียวคือพี่เซ้งอะเป็นคนเอามาให้เอสุภาชัย อ๋อ เหมือนแบบว่าณเดชน์บ้านแม่เขาก็แบบว่าแม่แก้วเขาก็มีอพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเด็กที่มีเงินอยู่แล้วแล้วเวียก็แบบว่าบ้านเวียก็มีเงินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นณเดชน์ตั้งแต่เด็กก็เป็นคนไปชี้จุดให้กับ เอสุภาชัยว่าไปเอาเนี่ย
ไปชี้เป้าว่ามีเด็กคนหนึ่งหล่อมากชื่อณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยชื่อแบรี่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นน่ะคิดดูว่า ตั้งแต่เด็กอะ เนอะ แล้วก็มาดังทั้งคู่ด้วย
มีข่าวดีกันทั้งคู่นะคะ อะอีกหนึ่งคนฮะใบเฟิร์นวันนี้รวบตึงความน่ารัก
ใบเฟิร์นเนี่ยส่งตรงจากเกาหลีพร้อมแคปชั่นสุดเสี่ยวเลยนะฮะ
ยังคงล้างลาในแดงกิมจิอยู่เลยประเทศเกาหลีเนี่ยใบเฟิร์นพิมชนก
ต้องยอมรับที่ผ่านมานางโหมทำงานหนักมาก ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นการพักผ่อนของนางในรอบหลายเดือนเลยจริง
เนาะดูเอาเองแล้วกัน น่ารักเนอะ อืมชอบช่วงนี้ชอบอ่านแคปชั่นเขา
เขาแข่งกันกับผู้จัดการอยู่แข่งเขียนแคปชั่นจีบ

ที่ผ่านมาโควงโควิดก็เอาอะไรนางไม่ลงจริง
เพราะว่านางทำงานทั้งวันทั้งคืนจริง

วันนี้ก็เลยเอามาเนี่ยเช่นไอติมอะละลาย
ไอดีไลน์อะไรนะนึกออกป่ะ
คงเป็นไปได้ถ้าทางผ่านเพราะบ้านเราติดถนนอะไรอย่างเงี้นึกออกปะ
หัวใจพี่อยู่ไหนอยู่ข้างซ้ายหรืออยู่ข้างหนูคะอะไรอย่างนี้
ว้าวแต่เป็นคนที่แบบเห็นแล้วโลกสดใสอะใบเฟิร์นอะ
บ้าบ้าบอมันบ้าบ้าบอ มันตลกมันบ้าบอมันตลก นะ แต่นางตลกนะ
เอาละฮะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์วันเสาร์อาทิตย์นี้พายุเข้านะฮะ
ต้องเตรียมตัวนะ พายุเข้ากรมอุตุเขาเตือนแล้วโดย
ภาคอีสานภาคเหนือเตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยเนาะ

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย